มี มุงอะไรไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเราจะเขยิบเข้าไป

นี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่แยกประทุมวันนะครับ
ไม่ทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ

ได้เข้ามาในพื้นที่นะครับ
ตอนนี้มีการเจรจากันของสสนะ เดี๋ยวผมพยายามที่จะเข้าไปใกล้ๆนะครับ

ที่เป็นแนวกั้นอยู่ครับผมรอท่านอยู่เดี๋ยวผมเข้าไปกับสอสอแค่สองสามคนครับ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

ติดค้างข้างในนะครับออกมาซึ่งเป็นการเจรจาเมื่อสักครู่นี้ใช้สิทธิ์ของสสนะครับ
ในการเจรจาเพราะว่าข้างในมีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลอยู่นะครับ

จากสสพรรคก้าวไกลนะครับเดินทางมากันสามคนนำโดยหัวหน้าพรรคพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
ก็เดินทางมาเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอเข้าไปข้างในเพื่อที่จะ
เพราะว่ามีคนเนี่ยติดค้างข้างในนะครับแล้วก็พยายามเจรจาเพื่อจะขอให้ประชาชนเนี่ยออกมา
ซึ่งด้านในเนี่ยทางพิธาบอกว่าไม่มีรถนะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรทางรถพยาบาลนะครับ
แล้วก็กังวลว่าถ้าเกิดมีใครเป็นอะไรขึ้นมาก็จะไม่ปลอดภัยนะครับ
คุณผู้ชมให้ดูบรรยากาศตอนนี้ สื่อมวลชนก็ปักหลักกันตรงนี้จำนวนมากนะครับ
ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ข้างในเป็นอย่างไรเราไม่ สามารถเข้าไปได้นะครับ
ให้ดูบรรยากาศตอนนี้ก่อนถ้าบนสกายวอล์กนะฮะคุณผู้ชม ดูบนสกายวอล์กตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ตึงกำลังไม่ให้ใครเนี่ยขึ้นไปด้านบนนะฮะ
สกายวอล์กตอนนี้ไม่มีประชาชนเลยนะครับ มีแต่ เจ้าหน้าที่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดขณะนี้บริเวณสี่แยกปทุมวัน
ครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าเกิดมี อะไรคืบหน้านะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราจะยังคงรายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสี่แยกปทุมวันครับ

ครับก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่พยายามเข้าเคลียร์พื้นที่แยกประทุมวันนะครับ
แล้วก็ยังมีผู้ที่ติดค้างอยู่นะฮะก็เลยมีทางสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยพยายามเข้ามาพูดคุยแล้วก็นำตัวผู้ที่ติดค้างออกมาด้านนอกด้วยนะครับ